วงการบันเทิงสูญเสียดวงดาวไปอีกหนึ่งดวงนะคะ
กับการเสียชีวิตของน้องน้ำตาลเดอะสตาร์ห้า
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเวลาประมาณสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที

เราได้ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศที่งานศพนะคะ
คนใกล้ชิดครอบครัวศิลปินนักร้องนักแสดง

ไปร่วมงานรดน้ำศพแล้วก็สวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนแรก
ซึ่งจะมีการชาปนกิจในวันพุธที่สิบเก้ามิถุนายนนี้ค่ะ
ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตของน้องน้ำตาล
ทางคณะแพทย์โรงพยาบาลสิริราชได้แถลงข่าว
เมื่อสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่น้องน้ำตาลเข้ารับการรักษาตัว
ป่วยมาต่อเนื่องก็คือสองวันนะคะ
ศาสตราจารย์ดรในแพทย์ประสิทธิ์ วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
แถลงข่าวการเสียชีวิตของน้องน้ำตาลเดอะสตาร์
หรือนางสาวบุษรันทองชิว
คุณหมอแถลงข่าวแบบนี้นะคะ
เมื่อวันที่สิบสองมิถุนายน
ตลอดวันสัญญาณชีพอยู่ในระดับดี
ออกซิเจนก็อยู่ในระดับดีค่ะ
ไม่มีหลักฐานว่าเลือดออกซ้ำ
แต่มีเรื่องที่กังวลก็คือสมองบวม
และกังวลว่าเลือดอาจจะออกซ้ำอีกนะคะ
ซึ่งศาสตราจารย์ดรในแพทย์ประสิทธิ์บอกว่า

เกิดจากออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอ
เวลาที่สมองบวมขึ้นเรื่อยคือเจ็ดสิบสองชั่วโมงค่ะเป็นช่วงเวลาที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
แต่พอรักษาได้อาการบวมจะค่อยลดลง

อยู่ความดันเลือดของน้องน้ำตาลตกลงค่ะ
แล้วอาการต่างก็เริ่มแย่ลง
อาการเข้าสู่ช่วงของวิกฤตนะคะ
ซึ่งน้องน้ำตาลไม่สามารถผ่านช่วงเวลาวิกฤตดังกล่าวไปได้
คุณหมอก็เลยอธิบายเพิ่มเติมเป็นความรู้แบบนี้นะคะ

พอสมองบวมเนี่ยก็คือสมองจะขยายตัวออก
แต่ขยายออกไม่ได้เพราะว่ามีกระโหลกศีรษะอยู่
สมองก็เลยเคลื่อนลงด้านล่าง
ซึ่งมีการควบคุมการทำงานของหัวใจและปอดอยู่บริเวณนั้น
ดังนั้นทำให้อาการทุกอย่างแย่ลงค่ะ
น้องน้ำตาลจากไปอย่างสงบเมื่อเวลาตีสองสิบเจ็ดนาที
คุณหมอบอกว่าทุกคนพยายามอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตคือจริงแล้วเนี่ยคุณหมอบอกว่า
แผนเดิมก็คือรอให้ทุกอย่างคงที่ก่อน
ช่วงสมองบวมไปก่อนก็ถึงจะมีการสืบค้น
หาสาเหตุการเสียชีวิตต่อได้
แต่คุณหมอบอกว่าไม่มีโอกาสทำแบบนั้น
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุของการเลือดออก

ส่องกล้องต่างก็ต้องใช้เวลารอผลที่จะออกมานะคะ
ซึ่งทางคณะแพทย์โรงพยาบาลสิริราช
ได้แถลงแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องค่ะ
ซึ่งเรื่องของการชนะสูตรก็ต้องให้เกียรติญาติในการตัดสินใจ
แต่การวินิจฉัยก็จะนำข้อมูลจากการส่องกล้อง
ส่วนต่างของร่างกายมาศึกษาเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็จะตรวจสอบประวัติทางการแพทย์ของน้องน้ำตาลย้อนหลัง
ว่าสาเหตุและจุดที่เลือดออกอาจจะเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างค่ะ
เวลาสมองบวมเนี่ยภายในกระโหลกศีรษะเพราะสมองบวมเนี่ย
ผ่านช่องกระโหลกช่องหนึ่ง
ตรงนั้นจะมีส่วนควบคุมการทำงานของหัวใจ
ศูนย์ควบคุมการทำงานของปอดการทำงาน
นี้เป็นต้นเมื่อสมองเคลื่อนลงมากดนั้นบ่อยครั้ง
ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้คนที่สมองบวม
เกิดอาการที่ทุกอย่างมันแย่ลง
แล้วก็ขณะนี้ก็เชื่อว่าลักษณะเป็นแบบนั้น
จนกระทั่ง คุณน้ำคุณน้ำตาลก็
จากไปผมใช้คำว่าจากไปอย่างสงบนะ
เมื่อตอนเวลาประมาณสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
แล้วก็คิดว่าทุกคนก็พยายามทำเต็มที่ในสิ่งที่ทำ
แล้วแต่สถานการณ์เนื่องจากว่า มาเป็นแบบนี้
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็
ทางโรงพยาบาลก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะ
เสียชีวิตลงเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะฮะ
ก็เข้าสู่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้า
ถ้านับตามปีพศก็อายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
หลังจากการแถลงข่าวของแพทย์แล้วประมาณสองชั่วโมงนะครับ
ครอบครัวก็ได้เคลื่อนร่างของน้ำตาล

เพื่อนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่สาราสอง
สาราเทพกาญจนาวัดป้อมวิเชียรโชติการาม
ที่บ้านเกิดจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
คือคุณพ่อของน้องน้ำตาลเนี่ยได้โพสต์แจ้ง
ในสังคมออนไลน์ส่วนตัวบอกว่า
ทางครอบครัวก็ยินดีที่จะมอบ
วัยวะบางส่วนของน้องน้ำตาลให้กับทาง
ศิริราชพยาบาลเพื่อทำการศึกษา
หรือว่าจะตรวจสอบกันต่อไปเพื่อที่จะเป็นประโยชน์
ในอนาคตเกี่ยวกับสาเหตุ ของการเกิดอาการ

ทางครอบครัวเปิดเผยว่า ได้อนุญาตให้แพทย์
ตัดชิ้นเนื้อบริเวณจมูกไปวินิจฉัยนะครับ
ซึ่งหากวินิจฉัยแล้วทราบว่าอาการดังกล่าวเป็นอะไร
มาจากสาเหตุอะไรเกิดจากโรคอะไร
ก็จะสามารถทราบโรคที่แน่ชัดและอาจหาวิธีป้องกันและรักษาได้
ส่วนอวัยวะส่วนอื่นทางครอบครัวไม่อยากให้มีการผ่าเพิ่มเติม
เพราะที่ผ่านมาน้องก็ช้ำมากแล้ว
จึงอยากให้น้องไปแบบสวยงามนะฮะ
ที่ วัดป้อมวิเชียนโชติการามจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
วันนี้ทางครอบครัวได้เลือกนำรูปมาตั้งหน้าศพของน้องน้ำตาล
เป็นรูปที่ยิ้มสดใส
เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นภาพที่สวยงามที่สุดของน้องนะครับ

ขณะที่คุณแม่กับพี่สาวแล้วก็พี่เขย
คือคุณแม่คุณพ่อของน้องน้ำตาลเนี่ยมีลูกสาวสามคนนะฮะ
ลูกสาวคนโตก็คือพี่สาวเนี่ยนะฮะที่อยู่ที่งานก็แต่งงานไปแล้วนะครับ
ส่วนน้องสาวคนเล็กเนี่ยเรียนอยู่ที่ต่างประเทศ
คุณแม่กับครอบครัวได้เล่าถึง วินาทีสุดท้าย เมื่อคืนนี้
ที่ได้เข้าไปสั่งเสียลูกสาวก่อนจะหมดลมหายใจนะครับ
แม่บอกว่าก็ได้บอกกับ น้ำตาลก่อนที่จะสิ้นลม
บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแม่ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อ
ทุกคนในครอบครัวอยู่ได้แม่ก็จะพยายามเข้มแข็ง
ไม่อยากให้ลูกเห็นว่าอ่อนแอนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีรังสังหรณ์ว่าน้องจะจากไปนะครับ
ที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่มอบสิ่งดีทุกอย่างให้กับน้องหมดแล้วนะครับ
ขณะเดียวกัน พี่สาวบอกว่าระหว่างที่เข้ารับการรักษาก็พยายามทำทุกอย่างอย่างดีที่สุดแล้ว
ในช่วงก่อนที่น้องจะเสียคือทางแพทย์เขาก็แจ้งให้ครอบครัวเข้าไป
ก่อนจะถึงเวลาตีสองสิบเจ็ดนาทีเมื่อคืนที่จะสิ้นลมจริงเนี่ย
เป็นหลานสาวที่น้องน้ำตาลรักมากร้องเอาไว้ให้น้ำตาลฟัง

เพลงนี้ฮะคุณพ่อก็เอามาลงไว้นะในไอจีของคุณพ่อเนี่ย
น้ำพึ่งพี่สาวคนโตบอกว่าครอบครัว เอามาเปิดให้น้ำตาลฟัง
ได้ร้องเพลงนี้จนน้องร้องเป็น

พี่สาวของน้องน้ำตาลบอกว่าเชื่อว่าน้ำตาลได้ยิน
ในช่วงเวลานั้น แล้วระหว่างที่เปิดเพลงนี้ให้น้ำตาลฟังเนี่ย
ทุกคนก็พยายามเรียกชื่อน้ำตาลให้กลับมา
แต่ที่สุดแล้ว น้องก็ไม่กลับมา
ก็จากไปเมื่อเวลาสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีคืนที่ผ่านมานะครับ
ขณะเดียวกันพี่เขยของน้องน้ำตาลนะครับ
ก็คือสามีของน้ำพึ่งพี่สาวคนโต
บอกว่ามันมีเหตุการณ์ที่แปลกเกิดขึ้น นะครับ
ก็คือหลังจากที่น้ำตาลจากไปอย่างสงบครอบครัว
ก็ขับรถกลับไปบ้าน เพื่อจะนำชุดมาเปลี่ยนให้กับน้ำตาล
เมื่อไปถึงบ้านขณะที่รถกำลังจะจอด
อยู่เนี่ยนะฮะอยู่ดีระบบมือถือของพี่เขยเนี่ยไปเชื่อมต่อกับบลูทูธในรถ
โดยที่ไม่ได้กดนะฮะไม่ได้กดเชื่อมต่อบลูทูธ
แล้วก็มีเสียงเพลงเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านได้ยินเนี่ย
ที่ครอบครัวเปิดให้น้ำตาลฟังก่อนจะสิ้นลม

ใช่ค่ะแล้วก็เสียงดังขึ้นเรื่อย
พยายามจะปิดก็ปิดไม่ได้ค่ะ

ทางครอบครัวก็ได้แต่มองหน้ากัน

โดยทุกคนเชื่อว่านี่คือการบอกลาของน้องน้ำตาล

ว่าให้น้องไม่ต้องเป็นห่วงอะไร
ก็คือเหมือนกับแม่อยู่ได้

ก็คืออยากให้เขาแบบหมดห่วงหมดกังวล

ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอะไรเหมือนกัน

เพราะว่าก็ใช้โทรปกติ

ได้ยินเสียงคอเบาผมก็เอ๊ะมัน
มันเปิดมาจากไหนอะไรอย่างนี้ครับ

จนมันจนมันรันเองครบสองรอบ

เออ ตานมันคงอยากฟัง
ปิดไม่ได้เรียกก็เรียกไม่ได้มันก็ดังจนแบบ หมดไปแล้วแล้วก็วน

เป็นทรายที่ดีแล้วว่าเขาก็รับทราบรับทุกอย่าง
ตอนนั้นอาจจะฟังไม่ถนัดอยากฟังชัดอีกรอบสองรอบ

ตัวเขาเป็นแบบนี้ เขาเป็นแบบนี้

แล้วก็ขอบคุณสื่อทุกนั่นที่แบบว่าติดตามข่าวน้อง
คือทางครอบครัวของน้องน้ำตาลเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าเชื่อว่าน้องน้ำตาลเองก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว
คุณหมอทุกท่านก็พยายามช่วยเหลือน้องน้ำตาลอย่างเต็มที่แล้ว
ทางครอบครัวบอกเลยว่าคุณหมอทุกท่านไม่ได้ลดความพยายามสักวินาทีเดียวนะคะ
คือทุกคนมีความหวังแต่สุดท้ายน้องน้ำตาลก็จากไปอย่างสงบนะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ที่วัดป้อมวิเชียรโชติการามจังหวัดสมุทรสาคร
มีการรดน้ำศพของน้องน้ำตาลนะคะ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
คนในครอบครัว ญาติพี่น้อง คนในวงการบันเทิง
คนที่สนิทใกล้ชิดกับน้องน้ำตาล
เดินทางไปร่วมพิธีด้วยเป็นจำนวนมากนะคะ
แฟนนุ่มของน้องน้ำตาลค่ะ
ณพพล จันวิทันหรือเพชร
อยู่ในอาการที่เศร้าอย่างหนักนะคะ
คือนั่งร้องไห้อยู่ภายในสาลาค่ะ
ก็มีฟลุ๊กเดอะสตาร์เนี่ยค่ะมีเพื่อนคอยปลอบใจอยู่แบบนี้
คือร้องไห้ตลอดเวลาอยู่ในสาลานะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมา
ก็ได้มีการสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะคืนนี้เป็นคืนแรก
มีคนในวงการบันเทิงไปร่วมมากมายนะคะ
คุณเท่งเถิดเทิงคุณแก้มเดอะสตาร์
จนถึงวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายน
และมีพิธีชาปนกิจในวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
คุณมอสปฏิพาณพระเอกที่เล่นซิตคอมด้วยกันนะฮะ

ค่ะไปเยี่ยมตั้งแต่ที่โรงพยาบาลแล้วด้วยนะคะ
ไปให้กำลังใจคนในครอบครัวของน้องค่ะ

ทำกับเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนใช่ค่ะ

ก็ร้องไว้เสร็จแล้วอัดเสียงเสร็จแล้ว
ต่อไม่เสร็จยังตัดต่อไม่เสร็จ
ก็มาจากไปซะก่อน

ก็เลยลองตัดมาให้สั้น

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอฟัง

เนี่ยที่น้องน้ำตาลเล่าเอาไว้

ตั้งแต่ช่วงเวลาที่น้องน้ำตาลอยู่ในโรงพยาบาล
คุณพ่อบอกว่าอยากจะให้ฟังเพลงนี้
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนตั้งจิตภาวนาให้กับน้องน้ำตาลด้วย

ก็อดไม่ได้ที่จะบอกว่าต้องแสดงความเสียใจ

ใช่ค่ะก็ต้องให้กำลังใจคนในครอบครัวของน้องด้วยนะคะ